ช่วงนี้นะคะศพของผู้ป่วยโควิดเยอะมากเลย
เจ้าหน้าที่ด่านหน้าพี่สับปะเรอเองก็ต้องทำงานกันอย่างเต็มที่
ฉันก็เป็นจิตอาสามาช่วยดูแลความเรียบร้อยที่วัดแห่งนี้แหละค่ะ
เกิดอะไรขึ้นก็ต้องสู้กันไปค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาว
รายงานสภาพอากาศให้ทราบกันเช่นเคยค่ะคุณผู้ชม จะเตือนคุณผู้ชมอย่างนี้นะคะ
ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า สิงหาคมฝนจะตกหนักมากขึ้นในหลายพื้นที่
บางพื้นที่ตกหนักบางพื้นที่ตกปานกลางค่ะแต่ว่าโดยรวมแล้วตกประมาณร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่เลยทีเดียว
มีทั้งแถวอ่าวไทยทางฝั่งอันดามันแล้วก็ในพื้นที่บนบกนะคะ
คือทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานแล้วก็ภาคใต้ปกคลุมกันแบบนี้แหละค่ะ
เนื่องมาจากว่ามีห่อมฝนบริเวณตอนบนเหนือประเทศไทยแถบลาวแล้วก็เวียดนามนะคะ
ก็จะดึงเอาอากาศดึงเอาความชื้นดึงเอาลมไปก่อตัวที่หย่อมฝนนั้น
ทำให้บ้านเราก็ได้รับผลกระทบไปด้วยในเรื่องของฝนตกลงมานั่นเองนะคะ
มาดูเรื่องของทิศทางลมกันบ้างร่องมรสุมพาดผ่านตอนบน
จากหย่อมฝนลูกดังกล่าวแล้วนะคะใกล้ใกล้กันนั้นโซนออกไปทางเมียนมาก็มีอีกลูกหนึ่งเหมือนกันค่ะ
รวมไปถึงลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นลมประจำฤดูก็มีกำลังแรงขึ้นนั่นเองนะคะ
ทำให้บริเวณของประเทศไทยมีฝนตกเพิ่มขึ้น
ดูจากโมเดลคือการจำลองพยากรอากาศกลุ่มเมฆฝนกันบ้าง
สีออกฟ้าฟ้าจนไปกระทั่งสีส้มสีแดงนี่คือเมฆหนาเลยนะคะ
เห็นว่าให้ดูกันเป็นช่วงของเวลาตั้งแต่เช้าจะหลดเย็น
สังเกตว่ากลุ่มเมฆจะปกคลุมหนาขึ้นเนี่ยช่วงบ่ายค่ำนะคะ
ช่วงบ่ายค่ำจะเป็นช่วงเวลาที่ฝนตกลงมาเนื่องจากว่าช่วงกลางวันเนี่ย
เป็นการสะสมปัจจัยการเกิดฝนนั่นเองแต่ถ้าหากว่าเอ๊ะดูฝนเลยได้ไหม
ได้ค่ะมาดูที่โมเดลนี้นะคะ เช้าเช้าแบบนี้ยังไม่มีปัจจัยก่อฝนมากนัก
แต่บางพื้นที่อาจจะเป็นฝนสะสมมาตั้งแต่ช่วงข้ามคืนอย่างเช่นบริเวณภาคอีสานตอนบนนะคะ
แล้วก็วันนี้ค่ะต้องจับตาให้ดีในช่วงบ่ายนะคะ
เริ่มตั้งแต่ช่วงประมาณบ่ายโมงภาคตะวันออกมาแล้ว
กรมอุตุก็สีแดงในพื้นที่จังหวัดตราดแล้วก็พื้นที่จังหวัดจันทบุรี
บ่ายสองเนี่ยนะคะเริ่มที่นครราชศรีมาแล้วก็แถบภาคกลาง โดยตอนล่างเนี่ยนะคะ
ก็คือสิงห์บุรีอ่างทองอุทัยธานีนครปฐมสุพรรณบุรี
รวมถึงกรุงเทพมหานครแล้วก็หกโมงเย็นนะคะ
พื้นที่บริเวณดังกล่าวต้องเฝ้าระวังให้ดีส่วนคลื่นก็มีคลื่นสูงทั้งสองพื้นที่เลยทีเดียวค่ะ
คุณผู้ชมคะไปดูผลกระทบที่เกิดขึ้นหน่อยเพราะเตือนเอาไว้เมื่อคืนนี้ว่าชาวเหนือและอีสานตอนบนจะหลับไปพร้อมฝน
ใช่ค่ะฝนตกลงมาบางคนเก็บข้าวเก็บของไม่ทันนะคะน้ำท่วมน้ำไหลหลากมาแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
เตือนแล้วเตือนอีกเตือนกันต่อเนื่องนะคะเพราะว่าเมื่อคืนวานนี้ค่ะ
น้ำท่วมเข้าไปถึงตัวบ้านสูงถึงหัวเข่า
ถนนหนทางถูกน้ำป่าไหลทะลักโต๊ะเก้าอี้ลอยพังเสียหายไปหมดเลยค่ะ
มีบ้านเรือนของชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนและเสียหายถึงสี่หมู่บ้านเลยทีเดียว
ก็คงจะต้องเร่งช่วยเหลือกันต่อไปแล้วก็เตรียมเฝ้าระวังความเสียหายแบบนี้อีก
ยังจะมีแบบนี้อีกต่อไปจนถึงสิ้นเดือนนะคะส่วนที่ชัยภูมิค่ะ
ชาวบ้านถ่ายคลิปน้ำท่วมสูงในตลาดแก้งเคราะห์อำเภอแก้งเคราะห์ค่ะ
เห็นไหมคะตกหนักตกแรงมากเลยทีเดียวจนกระทั่งว่าน้ำท่วมนะคะ
ทำให้รถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่แถวนั้นเนี่ยล้มความเสียหายถูกน้ำพัดพากันไป
รถยนต์ขนาดเล็กก็ถูกน้ำท่วมจอดเอาไว้แบบนี้เราออกไม่ทันหนีไม่ทันนะคะ
คุณผู้ชมชาวบ้านร้านตลาดบอกเดือดร้อนมากมากจริงจริงเพราะว่าตกลงมาไม่ถึงชั่วโมง
ก็มีผลกระทบแบบนี้เพราะฉะนั้นค่ะในช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาในการเคลียร์พื้นที่
ถ้าในเมืองก็อาจจะต้องมีการขุดลอกคลองทำความสะอาดกำจัดสิ่งสกปรก
ถ้าเป็นพื้นที่การเกษตรนะคะขุดบ่อเอาไว้หน่อยกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้
ก็เป็นช่วงเวลาในการกรอบโกยเอาผลในช่วงนี้นั่นเองนะคะส่วนอากาศที่มันชื้นแบบนี้
ก็มีโอกาสจะทำให้เกิดเชื้อโรคลอยอยู่บนอากาศได้ยังไงระมัดระวังดูแลสุขภาพของตัวเองให้แข็งแรง
จะได้ไม่ต้องเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้แต่ว่าใครที่ต้องทำงานก็ขอเป็นกำลังใจให้
ฉันไปช่วยเขาก่อนแล้วกันค่ะคุณผู้ชมลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ